ส่วนเรื่องนี้ค่ะวันนี้วันอังคารประชุมคอรมอนะคะ
ก็มีเรื่องเกี่ยวกับน้ำมันหลังจากที่มีการเรียกร้องกันนะคะ
มีการกำหนดพิกัดลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซล สาม บาทต่อลิตร สาม เดือนนะคะ
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องการอภิปรายทั่วไปที่กำลังจะมีขึ้นด้วยนะคะ ครับ
นี่คือบรรยากาศหลังการประชุมที่ตึกสันติมัยตรีธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
นายกวันนี้เนี่ยไม่ได้สัมภาษณ์นะคะแต่หันมาพูดคุยสั้นนะคะ
บอกว่าเดี๋ยวรอฟังมติจากโฆษกเดี๋ยวให้มาแถลงนะคะ

นายกบอกเดี๋ยวไปฟังโฆษกแถลง
แล้วผู้สื่อข่าวก็หยอดถามไปเรื่องศึกอภิปรายทั่วไปที่กำลังจะเกิดขึ้น

คนในรัฐบาลเอาข้อมูลไปบอกฝ่ายค้าน
นายกสวนกลับบอกแถวนี้แหละเกลือเป็นนอน

ไม่รู้เหมือนกันท่านก็บอกแบบนี้นะคะ
แต่ประเด็นเกี่ยวกับเราเราท่านเนี่ยนะคะ
ก็คือสิ่งที่ทางโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้แถลงถึงผลการประชุม
ก็คือจะมีการปรับลดอัตราภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลและน้ำมันอื่นๆที่คล้ายกันนะคะ
ซึ่งจะทำให้โครงสร้างราคาขายปลีกปรับลดประมาณสามบาทต่อลิตร
ตั้งแต่วันที่กฎกระทรวงมีผลบังคับใช้ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมปีนี้นะคะ สาม เดือนนะคะ
ซึ่งคาดว่าจะทำให้รัฐสูญเสียรายได้ภาษีสรรพสามิตสินค้าน้ำมันและผลิตภัณฑ์น้ำมันประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาท สาม เดือน
แต่ก็จะเป็นการช่วยเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศนะคะ
อุตสาหกรรมการผลิตการเกษตรการท่องเที่ยวการบริการรวมถึงการขนส่งด้วยอย่างที่มีการเรียกร้องกันนะคะ
แล้วก็วันนี้ยังมีการเห็นชอบมติคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติหรือบอร์ด อี วี รัฐเดินหน้าผลักดันการใช้รถไฟฟ้าค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของเงินอุดหนุนรถยนต์และรถกระบะคันละ เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อคัน และรถจักรยานยนต์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อคัน
ลดภาษีสรรพสามิตรถยนต์จาก แปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สองเปอร์เซ็นต์ และลดกระบะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็นต้นค่ะ